คุณตู่พบทรค่ะใจดีดีใจจริงนะ

กับเพลงค่ะยิ่งไกลยิ่งชัดนั่นเองนะคะ
เขามีแต่ใกล้ยิ่งชัดอันนี้ยิ่งไกลยิ่งชัด
สายตายาวหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ขออัปเดตชีวิตพี่ตูนหน่อยละกัน
เจ้าตัวเนี่ยเผยว่าโอ้ตอนนี้นะพี่เนี่ยแฮปปี้ลงตัวดีสุด
ลูกสาวก็มีพัฒนาการดีค่ะ
วางแพลนอนาคตให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
งานแน่นค่ะแล้วก็มีเวลาให้ภรรยาแล้วก็ลูกหรือเปล่านั้น
เดี๋ยวเจ้าตัวจะมาบอกกันค่ะว่าจัดสรรอย่างไรนะคะไปฟังค่ะ
เรื่องโรงเรียนดูแล้วครับครับใกล้บ้าน
เป็นโรงเรียนอินเตอร์ครับแต่เขาก็เป็นโรงเรียนอินเตอร์ที่
เน้นเรื่องแบบที่คนไทยควรจะมีด้วย
เป็นเด็กชอบเล่นมากครับเชื่อว่าไปโรงเรียนคือ
อยากมีไหมเหรอจริงก็สองจิตสองใจครับ
รู้สึกว่าเราแฮปปี้มากเลยตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้คิด
น้องลิสาลูกสาวก็ตอนนี้ก็ขวบกว่านะคะ
อาจจะให้น้องโตสักสองสามขวบก่อนหรือเปล่าถึงจะมี ลูกคนที่สองนะจ๊ะ ค่ะ